ที่รอบพระบรมมหาราชวังก็มีจิตอาสาในลักษณะแบบนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะคุณชัยรัตน์
มีทั้งไปแจกน้ำแจกอาหารไปช่วยกันเก็บขยะในแต่ละวันก็มีจิตอาสาเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวเราไปดูจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ข้าวกล่องขนมขบเคี้ยวน้ำดื่มตั้งโต๊ะแจกยาวเหยียดตั้งแต่แยกศาลหลักเมือง
ยาวมาตลอดริมสองฝั่งถนนบริเวณรอบพระบรมมหาราชวัง
ให้แก่ผู้ที่มาน้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หลายคนให้เหตุผลว่าต้องการแบ่งปันและทำความดีเพื่อพ่อ
เนื่องจากวันนี้มีฝนตกตลอดทั้งวัน นอกจากอาหาร ขนม และน้ำดื่มที่มีการนำมาแจกจ่ายแล้ว
บางส่วนยังนำเสื้อกันฝนมาแจกแก่ผู้ที่ผ่านไปมาอีกด้วย
สสิธรสุวรรณรัศมีตัวแทนกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งเผยว่า
วันนี้นำพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภาพมาแจก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนให้เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
อย่างที่พระองค์ท่านนะคะเคยบอกว่าความดีเป็นสิ่งที่ทำยาก
แต่ถ้าเพียนทำไปเรื่อยเราก็จะเห็นผลของความดีนั้น
วันนี้นะคะมันก็เป็นจุดหนึ่งของการเริ่มต้นทำความดีของเรา
เพื่อพิสูจน์นะคะว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนเรามาตลอดนะคะเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะคะ
เริ่มจากจุดเล็กนี้ค่ะแล้วต่อไปเราก็คิดว่าเราคงจะทำอย่างอื่นที่เป็นความดีมากขึ้นไปเรื่อยนะคะ
ประชาชนที่ผ่านไปมาและได้รับแจกสิ่งของจากจิตอาสาส่วนใหญ่
ประทับใจที่ได้เห็นภาพน้ำใจของคนไทยด้วยกันวันนี้
ทุกคนต่างร่วมกันทำความดีเพื่อเป็นการแสดงออกถึงหัวใจที่จงรักภักดีไม่เสื่อมคลาย
ก็มารอรับเสด็จแต่ก็ตอนช่วงเย็นจะมีขบวนเสด็จผ่านด้วยค่ะ
ก็เลยมาเตรียมความพร้อมก่อนคนเยอะมากเลยค่ะ
ถึงจะโศกเศร้าแต่เราก็เหมือนกับว่าทุกคนช่วยกันเพื่อให้ทุกคนรู้แล้วก็แสดงพลังว่าเรารักในหลวงมากแค่ไหนค่ะ
จิตอาสาส่วนใหญ่ที่มาทำความดีบริการประชาชนต่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแม้จะตากแดดตากฝน
เพราะพวกเขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ ชฎารัตน์